คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุเกิดจากคลิปอีกหนึ่งคลิป
เป็นคลิปเสียงแลกเกรดในโรงแรม

นักศึกษาสาวที่ถูกอาจารย์มารับขึ้นรถ

อยากพาลูกศิษย์สาวไปมีเพศสัมพันธ์ด้วย
เพื่อที่จะปล่อยเกรดให้ลูกศิษย์สาวนะฮะ
ปรากฏว่าเรื่องนี้ทางผู้บริหารวิทยาลัยเนี่ย

มาชี้แจงถึงเรื่องนี้แล้วนะครับ
ผู้บริหารวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครสิทธิยานะฮะ

และนักศึกษาหญิงอายุ ยี่สิบ ปี
เข้าชี้แจงข้อเท็จจริงครับ
โดยนักศึกษาสาวผู้เสียหายเล่าให้ฟังบอกว่า
พอรู้ว่าผลการเรียนวิชาทฤษฎีโครงสร้างช่าง

ก็เลยพยายามติดต่ออาจารย์
เพื่อที่จะสอบซ่อมหลายครั้ง
แต่ถูกบายเบียงเหมือนกำลังกลั่นแกล้ง

กระทั่งอาจารย์ได้นัดให้ไปพบที่หน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
และบอกว่าจะพาไปสอบแก้แก้เกรดเนี่ยนะฮะ

แต่ตอนขึ้นรถต้องขึ้นไปเพียงลำพัง

และตัวเธอเองก็ขึ้นรถไปกับอาจารย์

เราก็ได้ยินเสียงบทสนทนาแล้วนะฮะ
อาจารย์บอกว่าถูกใจหุ่นเรานะ

หนูก็เป็นนักเรียนหนูก็เป็นอ่า

แต่อาจารย์เขาบอกถูกใจหุ่นเรานะฮะ
แล้วก็พูดจาเหมือนลวนลามนะครับ
ถามว่าเต็มใจไปกับครูหรือไม่
ก่อนที่จะขับรถพาลูกศิษย์เข้าโรงแรมม่านรูดทันทีนะครับ
นี่คือสิ่งที่นักศึกษาเล่าให้ฟัง

รับว่าได้ลวนลามนักศึกษาสาวจริง
และยอมรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะเข้าใจว่าลูกศิษย์มีใจให้ตัวเอง
จึงยอมขึ้นรถไปด้วยกันสองต่อสอง
ถ้าไม่มีใจจะขึ้นมาทำไม

นี่เป็นสิ่งที่อาจารย์เขาก็คิดไปแบบนั้นนะครับ

ว่าผมกลั่นแกล้งหรืออะไรกัน ก็รู้เข้าใจผมว่าไม่ถูกผมก็ยอมรับผิด ถูกต้อง อาจารย์มีใจตั้งแต่ทีแรกแล้วไงครับ และอันนี้เป็นแผนของอาจารย์ให้แก้วันสุดท้าย เพื่อดึงเกมมาทั้งหมด ปีนี้ไม่ใช่ ผมไม่ใช่เป็นวันสุดท้าย เด็กเนี่ยอยาก ไงจะได้ไปทำงานทำการได้ คือมันมัน
เป็นเหล็กที่จะต้องทำผมไม่ได้ไป
ด้านของผู้บริหารวิทยาลัยมีคำสั่งให้อาจารย์รายนี้
หยุดทำการสอนและก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงครับ
หากพบว่าผิดจริงก็เข้าข่ายผิดวินัยร้ายแรง
แล้วก็มีโทษถึงขั้นไล่ออกแล้วก็คาดว่าจะรู้ผลจากคณะกรรมการ

ส่วนเรื่องของคดีความตอนนี้ตำรวจสอบปากคำผู้เสียหาย
แล้วก็พาไปตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แล้วก็จะเชิญอาจารย์ที่ถูกกล่าวหามาให้ปากคำ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ตรวจสอบตามกฎหมายละสองนะฮะ